เด็กชื่อน้องข้าวตองอายุเพียงสี่ขวบ

หน้าบ้านของคุณยายจู่สารพระภูมิล้มทับจนสลบไป
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ที่เจ้าของบ้านไม่ยอมทำบุญ
แล้วก็ไม่ยอมไหว้สารและอาจจะมีการไปลบหลู่อะไรหรือเปล่านะครับ
คนที่บาดเจ็บคือเด็กหญิงกวินธิดาวินิวาสรำ
หรือว่าน้องข้าวตองอายุสี่ขวบครับ
ถูกทางด้านของกู้ชีพอบตบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถูกสารพระภูมิหน้าบ้านของคุณยายล้มทับ
ขณะที่นั่งกินขนมอยู่ข้างศาลจนสลบไปครับ
เหตุเกิดบ้านเลขที่สิบหมู่เก้าตำบลบัวทองอำเภอเมืองบุรีรำนะฮะ
นางชอบอายุหกสิบห้าปีเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงดังโครมเสียงคล้ายกับรถจักรยานยนต์ล้ม
ออกไปดูโอ้โหเห็นภาพคือชิ้นส่วนของสารเนี่ยกระจัดกระจายเกลือดไปหมดเลย
แล้วก็พบร่างของน้องนอนแน่นิ่งอยู่
ก็วิ่งไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เมืองต้นเด็กพูดจะรู้เรื่องแต่น้องเนี่ยบ่นว่า
หนูอยากหลับหนูอยากนอนอย่างเดียวนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนึงคือทางด้านของนางประกายเพชรก็บอกว่า
หลังจากได้ยินเสียงดังโครมเนี่ยหันไปเห็นน้องข้าวตองเนี่ย
ติดอยู่กับซากของสารพระภูมิวิ่งเข้าไปช่วย
ภาพที่เห็นน้องตาเหลือกแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านก็เลยอุ้มขึ้นมาเขย่า
เหมือนรู้สึกตัวเฮือกขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดครับ
ตอนนี้สาเหตุมันมีอยู่สองเรื่องที่ชาวบ้านเขาสันนิษฐานกัน
สาเหตุแรกคือน่าจะมาจากการที่เสาของสารพระภูมิไม่มีเหล็กเส้น
ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักดินมันอ่อนนะฮะ

ความดินมันมีความอิ่ม
ความดินมันมีความอิ่มน้ำความแข็งแรงมันก็ขาดหายไปก็เลยทำให้สารล้มทับเด็ก
อีกหนึ่งเรื่องชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่เจ้าของบ้านไม่เคยมีการบูชาเส้นไหว้สารพระภูมิเลย
ในวันพระวันสำคัญต่างหรืออาจจะไปลบหลู่โดยที่ไม่รู้ตัวทำให้เจ้าที่เจ้าทางเขาลงโทษ
อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลแบบนี้นะครับ
ส่วนอาการของน้องข้าวตองล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วมีบาดแผลที่บริเวณคิ้วด้านขวาตาปูดบวม
แต่ว่ายังคงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอดูอาการต่อไปครับ